ทีนี้มาดูความคืบหน้ากรณีวัยรุ่นหกคน
ในสนามฟุตบอลของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
ทำไปทำมาเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะ

กลายไปเป็นเรื่องของเครือข่ายขบวนการค้ายาเสพติดนะคะ

เทพโซโลเป็นคนบงการให้หกโจมาทำร้ายเรสบ้านตูม

ทีนี้มีการสืบสาวราวเรื่องปรากฏว่าเทพโซโล
เชื่อมโยงกับแก๊งมันทุกเม็ดจำได้ไหมคะ
จำได้แล้วพฤติกรรมเขาคล้ายกันนะ
กันเลยใครค้างยาบ้าเนี่ยจัดการเลย

คือจ้างให้คนที่กล้าเนี่ยไปทวงไปทวงคนที่ติดค้างค่ายาบ้า
แล้วก็ลักษณะคล้ายกันคือถ่ายคลิปมาประจานมาข่มขู่แบบนี้
ปรากฏว่าคุณผู้ชมล่าสุดมันมีอีกคลิปออกมานะคะ
เป็นคลิปที่เปิดเผยให้เห็นว่า
แก๊งอาร์ตไลน์ซึ่งเขาว่ากันว่าเป็นเครือข่ายของเทพโซโลเนี่ย
รุมทำร้ายลูกหนี้ที่ติดค้างยาบ้า
แต่คาดว่าเป็นการทำร้ายผิดตัว

ชื่ออะไร ถาม ดีไหมได้ยินไหมกูถามอะ ผมคือบุญจันทร์ ผมชื่อบุญจันทร์ บอกผมต้องการตัวไอ้ต้นตอ ผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องเลย งั้นมึงหนีไป มากับคนมันบอกผม ชวนผมมา ผมก็มา มันบอกมันมันบอก ผมไม่รู้ว่ามาเอาของ

ไม่เคย มาด้วยโดน

นี่ค่ะคุณผู้ชมแก๊งของอาร์ตไลน์
หรือว่านายอัธพลชัยสอนอายุยี่สิบสองปี
รุมทำร้ายร่างกายคนนี้ค่ะ
รุมทำร้ายเขาสะบักสะบอมเลยนะคะ
ลักษณะเนี่ยคล้ายกับกรณีของ

คล้ายกันเลยค่ะแล้วพยายามที่จะถามหาตัวต้นต่อ
คือตัวสาเหตุเนี่ยคนที่เบี้ยวอะ
เบี้ยวเงินค่ายาอยู่ไหน

เขาไม่รู้นะคะคือเหมือนกับว่าต้องมารับเคราะห์แทน

ทีนี้นักข่าวของเราก็พยายามที่จะไป
สืบเสาะหาข้อมูลมาเพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่

ปรากฏว่ามีชาวบ้านมีคนเข้ามาให้เบาะแส
กันทางอินเตอร์เน็ตเนี่ยเยอะเลยนะคะว่าจริงลักษณะแบบนี้เนี่ย
มันไม่ได้เกิดขึ้นที่ขอนแก่นเพียงที่เดียวนะ
มันลามไปทั่วทั้งประเทศแล้วค่ะ
แหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยข้อมูลไม่เปิดเผยรายชื่อ
ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
อายุสักประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
ให้ทำร้ายเครือข่ายค้ายาเสพติดที่เบี้ยวค่ายา
เขาใช้คำว่าบิดเบี้ยวคือเบี้ยวค่ายาเขาอะนะคะ
แต่พอถึงเวลานัดกลับมีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกันสองคน
รุมทำร้ายคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เพราะคิดว่าเป็นเป้าหมาย
ส่วนคนที่นั่งซ้อนท้ายหลบหนีไปได้

นี่แหละก็เลยบอกว่าเป็นการทำร้ายผิดตัวนะคะ
ที่เขาทำร้ายไปแล้วให้หลบหนีไปค่ะ
ส่วนผู้เสียหายเองก็ไปแจ้งความว่ารถจักรยานยนต์ของตัวเองหาย
เมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาที่สพบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่น
ก่อนจะมาเป็นนักรับจ้างทวงหนี้ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้ากรณีคดีฆ่าเรสบ้านตูมกันหน่อย

พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยผู้กำกับการสพบ้านเป็ดบอกว่า
ตอนนี้ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหา หก คนเพิ่มเติมอีก สาม ข้อหาคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อนโทษสูงสุดคือประหารชีวิตนะคะ
และอีกข้อหาคือร่วมกันปล้นทรัพย์อ้างยี่ซ่องโจรค่ะ
ตอนนี้ตามรายงานข่าวคือทราบตัวแล้วนะคะว่าเทพบุตรโซโลเนี่ยคือใคร
รายละเอียดเชิงลึกเนี่ยตำรวจบอกว่ามันมีออกมาหมดแล้ว
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดเบื้องต้นได้
ตอนนี้ตำรวจได้เร่งรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาล ออกหมายจับเจ้าของบัญชีธนาคาร
ที่มีการโอนเงินให้กับหกโจที่ไปรุมทำร้ายเรสบ้านตูม
จนกระทั่งเรสบ้านตูมเสียชีวิตกลางสนามฟุตบอลนะคะ
และถ้าเกิดว่าไปสืบสาวราวเรื่องมีความเชื่อมโยงกับคนอื่นด้วย
เดี๋ยวก็จะมีการออกหมายจับเรียกตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ